คุณผู้ชมครับทีมงานจากประเทศไทยนะครับ
ได้เดินทางไปศึกษาดูงานที่เมืองเคเรส

แล้วก็จะนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้กับบุรีรำ

คุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุล

แต่ได้รับความไว้วางใจให้จัดงานใหญ่
ด้วยระบบบริหารจัดการที่ดีของทุกภาคส่วน
สามารถรองรับแฟนกีฬามอเตอร์สปอร์ตได้ถึง เจ็ดหมื่น คนต่อวัน

ทั้งระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดภาคพื้นดิน
ใช้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ ห้าพัน คนต่อวัน
เสริมด้วยเฮลิคอปเตอร์ดูภาพรวม
ส่วนที่จอดรถแบ่งรถจักรยานยนต์และรถยนต์ออกจากกัน
การจราจรสามารถระบายรถเข้าออกได้ภายในเวลาที่กำหนดไว้
และเพื่อให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยออกสู่สายตาชาวโลกให้ดีที่สุด
ทั้งฝ่ายจัดการแข่งขันของประเทศไทย
จึงไม่ลังเลที่จะตอบรับคำเชิญของทางดอน่าสปอร์ต
ในการมาศึกษาการจัดการที่มีประสิทธิภาพ
ก็คล้ายๆกับที่สนามที่บุรีรัมย์
ก็อยู่ห่างจากตัวเมืองในระยะเดินทางประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาที
แต่ว่ามีเมืองเล็กอยู่ใกล้
สองก็คือว่าเขาเป็นเมืองที่ไม่ใช่เป็นเมืองหลัก

แล้วก็ตัวเมืองเองเนี่ยก็เพิ่งเป็นที่รู้จักในไม่นานมานี้เองนะครับ
ถัดไปก็คือว่าประชากรของเขาเนี่ยมีประมาณ สองแสน กว่าคน
ในเมืองที่เป็นเจ้าของสนามนี้
ในขณะที่บุรีรำนั้นเนี่ยเราก็ต้องถือว่าตัวอำเภอเมือง
นั้นก็จะอยู่ในเกณฑ์หลักประมาณใกล้เคียง
โรงแรมทั้งหมดของเขาเนี่ยมีประมาณ สี่พัน ห้อง
ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้เยอะมาก แต่ก็เยอะกว่าบุรีรัมย์แหละนะครับ
เพราะฉะนั้นกระบวนการจัดหาที่พักที่รอนอนของเขานั้น
เขาทำมา ยี่สิบ ปีเขาก็ย่อมย่อมลงตัวมากกว่า
จังหวัดบุรีรำก็กำลังจะทำในลักษณะคล้ายคลึงกัน
คือทำให้ประชาชนเปิดบ้านเพื่อให้คนอื่นมาเช่าอยู่
หรือว่ามาร่วมอาศัยเป็นโฮมสเตย์
แปลว่าเดี๋ยวเราคงจะได้มีโอกาสได้ถอดบทเรียนจากเขา
ถอดประสบการณ์ของเขาเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในการจัดของเรามากขึ้นทีเดียวครับ
ประเทศสเปนนับว่าคลั่งไคล้ในกีฬามอเตอร์สปอร์ตเป็นอย่างมาก
เห็นได้จากการเป็นเจ้าภาพโมโตจีพีถึง สี่ สนามจาก สิบเก้า สนาม
ยืนยันได้จากภาพของชาวเมืองเคเลสที่ควบรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของตัวเอง
ออกมาโชว์ตามท้องถนนก่อนวันแข่งขัน สองถึงสาม วัน
ถึงแม้ปีนี้ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพครั้งแรก
ไม่มีทางแพ้ชาติใดในโลก
วรชิตวงทองถ่ายภาพ ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองเคเลสประเทศสเปน